เอาเป็นว่าณขณะนี้เนี่ยเรายังมีทีมหมูป่าที่อยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
อยู่ที่จุดเนินนมสาวซึ่งภารกิจจะต้องนำออกมาเนี่ยยังต้องปฏิบัติงานต่อ
ระยะทางจากจุดเนินนมสาวมาถึงปากถ้ำประมาณ สี่จุดสาม กิโลเมตรนะคุณเขียนมาสอน
แน่นอนว่าตอนนี้ใช้วิธีการคือการเดินฝ่า หินฝ่าผาฝ่าอะไรในถ้ำดำน้ำผ่านในจุดที่มันยากลำบาก
แต่บางทีเราอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคุณภาคภูมิเราพูดว่าโอ้โหมันยากมันยากมันต้องดำน้ำมันยากขนาดไหน
ก็เมื่อวานนี้ภารกิจที่เริ่มตอนสิบโมงเช้านะที่ท่านผู้ว่าบอก แล้วมีรายงานว่าเริ่มดำน้ำ ค่ะ
ว่าเดินทางออกจากจุดเนินนมสาวจริงเนี่ยประมาณบ่ายสองนะ
แล้วคนแรกที่ออกมาสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีคำนวณเวลากันแล้วเนี่ย
แต่ละคนที่เดินทางออกมาใช้เวลาสักประมาณเกือบสี่ชั่วโมง ก็ถือว่าเร็วกว่าเร็วกว่าค่ะ ใช่
ตอนที่หน่วยซิลเข้าไปหาเข้าไปดูแลตอนที่ค้นเจอแล้วเนี่ยไปหกชั่วโมงกลับห้าชั่วโมง
ค่ะต้องชื่นชมนะคะเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ประกบทีมหมูป่าออกมา
ต้องชื่นชมทีมจิตวิทยาด้วยนะที่ไปคุยให้กำลังใจ
ให้มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจในการดำน้ำออกมาร่วมกับเจ้าหน้าที่นะคะ
เขามีความชำนาญเชี่ยวชาญเรื่องของการดำน้ำเทคโนโลยีพิเศษด้านการช่วยหายใจ
เขาจะประเมินร่างกายของทุกคนนะคะทั้งสิบสามคนทีมหมูป่าเนี่ยว่าพร้อมแค่ไหน
เขาจะประเมินก่อนถ้าพร้อมออกมา
ใช่ ตอนนี้ที่ต้องออกมากันเนี่ยเพราะว่าระดับน้ำมันดีด้วย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปดูในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

เพราะว่าถ้านับถึงวันนี้นี่ก็สิบกว่าวันแล้วนะครับ
สำหรับคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
เดี๋ยวเราลองไปดูกันหน่อยว่า
พื้นที่ข้างใต้นั้นเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ผมจะลงไปที่จุดเนินนมสาวในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย

เราจะลงไปนะครับโอ้โห
ยืนได้คนเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ลงมาก็ลึกอยู่นะฮะ
ผมมาถึงจุดเนินนมสาวในพื้นที่ของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้วครับ

ดีนะเนี่ยที่ผมเอาไฟฉายมาด้วย

ว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับพื้นที่นะครับ
นี่เป็นจุดที่ทั้งสิบสามชีวิตนะครับ
มาอยู่ตรงนี้ เราไม่แน่ใจว่าเขามาอยู่ตรงจุดนี้เมื่อไหร่นะครับ
แต่เรามาเจอเขาวันที่ค้นหาพบ
ไม่รู้ว่าดั้นด้นหนีน้ำมาถึงตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ
ณปัจจุบันนี้นอกจากสิบสามคนนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะนี้ช่วงระหว่างการปฏิบัติภารกิจในการพาออกไป
มีทีมดำน้ำเป็นนักเชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำระดับโลก
มาอยู่ที่นี่อีกสิบคนเพื่อหมุนเวียนปฏิบัติหน้าที่กัน
สำหรับนักดำน้ำระดับโลกมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ
สิ่งสำคัญที่ทำให้ต้องพากันออกไปในนอกถ้ำให้ได้นะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องวันนี้และทำภายในช่วงวันสองวันนี้
ให้เสร็จให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดก็เพราะว่าเราต้องสู้กับธรรมชาติครับ
อีกไม่กี่วันกรมอุตุบอกว่าจะมีพายุมา
ถ้าฝนตกแล้วเติมน้ำในถ้ำมาจะเป็นปัญหา
ตอนนี้ระดับน้ำในถ้ำถือว่าเคลียร์มากมีบางจุดเท่านั้นที่ต้องดำ
ณขณะนี้บริเวณเนินนมสาวที่ผมอยู่เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ระดับน้ำที่ท่วมมาถึงเนี่ยมันมีพื้นที่ที่ยังเหลืออยู่
ชีวิตของทีมหมูป่าที่อยู่กันมามีเนื้อที่อยู่ประมาณสามสิบตารางเมตรนะครับ
คิดเป็นเนื้อที่แต่ถ้าฝนตกแล้วน้ำในถ้ำหลวงเติมเข้ามาเนี่ยนะครับ
จะทำให้ระดับน้ำมันสูงเพิ่มขึ้นนะฮะสูงเพิ่มขึ้นแล้วคาดว่าเนื้อที่ต่าง
ตรงจุดนี้ อาจจะเหลือแค่สิบตารางเมตรนี่ฮะแคบเข้ามาแล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่สิบสามคนแล้ว
มีทั้งหน่วยซิลอีกสี่คนมีนักดำน้ำอีกสิบคน การทำงานมันก็จะยากลำบากขึ้น นะฮะ
การที่จะต้องพาออกไปด้วยการดำน้ำออกไปนั้นแน่นอนว่าเรื่องของสภาพจิตใจนั้นสำคัญมากนะครับ
ทุกคนพร้อมทุกคนมีความพร้อมเรื่องของจิตใจส่วนเรื่องของการดำน้ำออกไปทุกคนได้ฝึกกันมาอย่างดีครับ
ฝึกกันเต็มที่แล้วก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจนะครับทีมหมูป่าทุกคนเด็กๆทั้งสิบสองคนรวมทั้งโค้ชเอกด้วยจะใช้หน้ากากนะครับ
พอหายใจได้ไม่มีปัญหาเรื่องการที่จะต้องฝึกดำน้ำแบบมืออาชีพมีหน้ากากที่ทันสมัยแล้วก็ใช้นักประดาน้ำเข้ามาช่วยประกบแบบสองต่อหนึ่งนะฮะโดยนักประดาน้ำคนแรกเนี่ยจะถือถังออกซิเจนไว้ให้
แล้วทีมหมูป่าจะมีเชือกผูกที่ตัว
ไว้กับนักดำน้ำคนแรกที่อยู่ข้างหน้า

อยู่ข้างหลังเพื่อที่จะคอยประคองแล้วก็ดันกันไป
ออกซิเจนของทุกคนที่จะไปในแต่ละชุด
ประกบกันแบบสองต่อหนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ถังออกซิเจนหนึ่งถังใช้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
สำหรับการอยู่ในพื้นที่ถ้ำแล้วก็การดำน้ำ

เชือกนำทางที่ผูกเอาไว้ตั้งแต่จุดเนินนมสาวนะครับ

ปากถ้ำ สี่จุดสาม กิโลเมตรนะครับ
แล้วแต่ละจุดนั้นจะมีถังออกซิเจนนะครับ
หรือว่าขวดอากาศ ผูกติดเอาไว้ในทุกระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะฮะ
เพราะฉะนั้น เมื่อนักดำน้ำหรือว่าทีมกู้ภัย มาถึงตรงจุดนี้นะครับ
หรือว่าจุดไหนก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกว่าอากาศหมดนะครับ
ก็สามารถที่จะเปลี่ยนถังดำน้ำได้นะครับ
ออกซิเจนได้หรือจะเติมก็ได้
หรือว่าจะสลับมาใช้พักก่อนก็ได้
แล้วค่อยใช้ถังที่มีอยู่ต่อนะครับ
นี่ฮะการดำน้ำไปมีเชือกนำทางหรือว่าเบสไลน์
แล้วก็มีเชือกที่ผูกติดกันระหว่างทีมหมูป่ากับนักดำน้ำคนแรก
ถังออกซิเจนนักดำน้ำคนแรกถือให้กับทีมหมูป่านะครับ
คนสุดท้ายที่อยู่ข้างหลังนั้นก็คอยประคองกันไป
แต่ว่าการที่จะไปเนี่ยมันมีช่องอยู่ช่องหนึ่งนะฮะ
ตรงจุดนี้เนี่ยแคบด้วยนะครับ

ระยะทางความยาวที่ต้องดำผ่านยังไม่แน่ชัดว่าเท่าไหร่นะครับ
แต่ความกว้างของช่องที่จะลอดผ่านมันกว้างแค่สิบห้านิ้ว
หรือคิดเป็นเซนติเมตรก็สามสิบแปดเซนติเมตร
แม้จะมีเชือกเบสไลน์มีแสงสว่างที่เป็นแท่ง
ที่วางไว้ให้ตามจุดตามทางแต่มันก็ลำบาก
พอมาถึงตรงจุดนี้จะต้องใช้วิธีการก็คือ
นักดำน้ำนั้นจะต้องปลดถังออกซิเจนออก
ปลดถังออกซิเจนออกเพื่อที่จะผลักถังไปก่อน

ไม่สามารถลอดผ่านพร้อมกันได้
เดี๋ยวผมจะมีช่องให้ท่านผู้ชมดูว่าช่องมันแคบขนาดไหน
ตรงนี้ถังออกซิเจนเอาออกมาแล้วผลักไปก่อนนะครับผลักออกไปก่อน
แล้วหลังจากนั้นนักดำน้ำคนแรกก็จะดำลอดช่องนี้ไป
ดำลอดช่องนี้ไปเสร็จแล้วก็ดึงน้องที่อยู่ข้างหลังตามมา
หลังจากนั้นนักดำน้ำคนสุดท้ายก็ตามออกมา
แล้วก็ค่อยพากันออกไปถึงโถงที่สาม
ตรงจุดนี้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันแคบขนาดไหน
ผมพยายามที่จะ ดูนะครับว่าจะลองดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ
นี่นะฮะโอ้โหแคบมากนะครับ
ลองลอดดูเนี่ยนะฮะ นี่ขนาดผมผมคุกเข่ายังไม่ถึงนะครับ
ต้องนอนเลยนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะคานไป
โอ้โหนี่เขาต้องดำน้ำกันอย่างนี้นะฮะเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ
นี่ผมคานแบบตอนเรียนรอดอเลยนะ คือถ้าซ้ายหรือขวาหน่อยนึงเนี่ย
มันจะชนนะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุได้นี่ผมยังไม่กล้าเงยศีรษะเลยนะฮะ
อ่า แต่ถังออกซิเจนผมเนี่ยต้องเอาออกไปก่อนแล้วนะฮะ
แล้วตัวถึงค่อยผ่านไป โห นี่ผมแค่แค่ลองก้มแล้วก็เงยนี่ยังเหนื่อย
นี่เหนื่อยจริงนะฮะเนี่ย แล้วนักดำน้ำ กับน้องทีมหมูป่าที่อยู่ในถ้ำมาเนี่ย
สิบกว่าวันเนี่ยแสดงว่านอกจากจิตใจแล้วร่างกายของเขาก็ต้องพร้อมด้วย
แต่ว่าเขามีการประเมินแล้วนะครับว่าเขาสามารถที่จะไปด้วยกันได้ก็ถึงไปนะครับ
จุดนี้พอผ่านไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะทำให้เราไปถึงในจุดที่จะเดินได้แล้ว
เพราะว่าพอดำน้ำผ่านจุดนี้เนี่ยความยากความวิกฤตของช่องทางนั้นหมดแล้วนะครับ
โถงหนึ่งสองสามนะครับโถงสามคือจุดที่จะถึงก่อนนะครับ
เพราะว่าเป็นฐานปฏิบัติการจากสามแยกน้ำลดหมดแล้วโถงสองก็น้ำลดโถงสามก็น้ำลดสามารถเดินได้นะครับ
ระดับน้ำลดลงสามารถเดินได้เพราะฉะนั้นภารกิจมันก็เลยง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นสำหรับแต่ละคนที่ออกมานี่นะฮะ
หลังจากนั้น ก็เข้าสู่ขั้นตอนต่างๆนะครับของการที่จะ นำไปสู่ด้านนอกนะครับ
เมื่อวานนี้คือจำนวนของทีมหมูป่าที่ออกมาได้นะครับสี่คนด้วยกัน
สองคนแรกเนี่ยออกมาห่างกันสิบนาทีนะครับเริ่มปฏิบัติการสิบโมงเช้า
มีรายงานว่าเริ่มออกเดินทางนะครับจะเดินหรือว่าจะดำก็แล้วแต่ในถ้ำ
ประมาณบ่ายสองคนแรกทีมหมูป่าคนแรกออกมาจากปากถ้ำนะครับ
ถึงปากถ้ำสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีอีกสิบนาทีคนที่สองตามมานะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที หลังจากนั้นเว้นวักไปประมาณ เกือบสองชั่วโมง
คนที่สามคนที่สี่ก็ออกมาสิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีและสิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที
นั่นเท่ากับว่าทำให้เราพอประเมินได้ว่าคงจะออกมาชุดละสองคน
โดยแต่ละชุดเว้นวักทิ้งช่วงกันห่างประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ
ส่วนในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ รายงานล่าสุดนั้น
ตัวเลขก็คือที่เห็นนะฮะจากการสังเกตการณ์ของผู้สื่อข่าวในพื้นที่
สี่คนนะครับทีมหมูป่าที่ออกมาได้ถ้าเป็นตามนี้นั่นเท่ากับว่า
จะออกมาได้แล้วแปดคนยังเหลืออยู่ในถ้ำอีกห้าคนด้วยกัน
แต่ก็อย่างที่บอกครับทุกผู้ชมครับก็คือว่าจะต้องรอฟังการแถลงข่าว
อย่างเป็นทางการของท่านผู้ว่านโรงศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าอีกไม่นานคงจะแถลงข่าวแล้วล่ะครับว่าตัวเลขณวันนี้
เราสามารถช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำได้อีกกี่คน
และภารกิจที่จะปฏิบัติต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไรต่อ
ตอนนี้ผมอยู่ในถ้ำนะฮะเดี๋ยวผมต้องหาแคปซูลก่อน
แล้วผมถึงจะขึ้นไปได้แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปหาคุณเข็มมาสอนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ ปฏิบัติการทั้งหลายที่อยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ
แหมจริง ๆ แล้วอยากจะขอยืมแคปซูลของคุณภาคภูมิลงไปรับทีมหมูป่าข้างล่างนะคะ น่าจะง่ายกว่าไม่ต้องดำน้ำออกมานะคะ ขอบคุณคุณภาคภูมิด้วยนะคะ ทีนี้